กลุ่มแฟนคลับของปทฤษฎีได้จัดทำสมุดบันทึกความทรงจำไว้เป็นของชำร่วยแจกให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นของแทนใจชิ้นสุดท้ายที่ปอมอบให้กับทุกคน

จ๋าฟังมะลิพูดนะ
มะลิกับแม่โบรักพ่อปอจ๋าจนสุดหัวใจ
มะลิกับแม่โบคิดถึงพ่อปอจ๋าจนแทบขาดใจ
ถึงวันนี้พ่อไม่ได้อยู่กับมะลิและแม่โบ
แต่พ่อปอจ๋าจะอยู่ในหัวใจของทั้งสองดวงนี้ตลอด
ไป บทความส่วนหนึ่งที่โบกับมะลิถ่ายทอดความรู้สึกให้ปอทฤษฎีสามีอันเป็นที่รัก ในสมุดบันทึกความทรงจำที่ทางแฟนคลับ อาน้ำอ้อย ร่วมกับญาติทำ
เป็นของชำร่วยให้กับประชาชนที่มาร่วมงานเก็บไว้เป็นที่ระลึกในพิธีพระราชทานเพลิงศพ ภาพปกเป็นภาพของพระเอกหนุ่มจากละครเรื่องนางสาวทองสร้อยหน้าถัดมาเป็นคำไว้อาลัยจากครอบครัว
ผู้จัดการส่วนตัวและคุณหมอที่ทำการรักษา
ส่วนปกหลังในเป็นประวัติโดยย่อ
กับคำคมของปอที่บอกไว้ว่า
ผมจะทำทุกวันให้เหมือนวันสุดท้ายของชีวิต
โดยสมุดบันทึกความทรงจำเล่มนี้จะมีแจกเพียง ห้าพัน เล่มเท่านั้น
มันเป็นสมุดบันทึกครับตัวตัวของเป็นสมุดบันทึก
หมายความว่าแจกเพื่อให้เอาไปใช้บันทึก

แล้วก็ปกก็จะมีปกหน้าก็เป็นรูปพี่ปอ
เปิดมาเป็นปกในก็จะมีรูปพี่ปอมั้งครับ
ถ้าที่ผมคุยกันแล้วก็จะมี
จดหมายฉบับหนึ่งอะไรที่พี่ปอเขาเคยเขียนไว้ให้มะลิกับพี่โบ
เป็นข้อความที่หมอมรุษเขียนถึงอะไรอย่างนี้ครับ
เพียงแค่สมุดบันทึกความทรงจำที่เป็นของชำรวย
แต่ยังมีหนังสือสวดมนต์ดอกไม้จันทร์และไฟฉาย
ที่แฟนคลับส่งไปให้ประมาณ สามพัน อัน
เพราะมีแนวคิดว่าการให้ไฟฉาย
เป็นสัญลักษณ์ที่นำพาทุกคนไปสู่แสงสว่าง
และจะเป็นแสงสว่างให้ดวงวิญญาณของปอไปสู่พบภูมิที่ดี
ของชำรวยจำนวนมากที่หลั่งไหลไปถึง
มีทั้งส่งให้กับมือและส่งทางปรายศนีย์
พนักงานปรายศนีย์จังหวัดบุรีรัมย์บอกว่า
มีพัสดุใส่กล่องทั้งเล็กและใหญ่จากแฟนคลับ
มาจากทั้งภาคเหนือจรดภาคใต้
ส่งกันไปตั้งแต่สองวันก่อนถึงวันนี้
รวมแล้ว ยี่สิบหก ชิ้น และคาดว่ายังจะมีอีกต่อเนื่อง
เฉพาะวันนี้ใช่ไหมครับวันนี้ตกไปยี่สิบเอ็ดชิ้นแล้วครับครับ
คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่าเดิมครับ
ก็มีตั้งแต่ซองเล็กไปยันกล่องประมาณช้อชิงครับ
กองกองค่อนข้างจะใหญ่อยู่ครับ
สมุดบันทึกความทรงจำไฟฉายและของชำรวยทั้งหมด
กำลังจะเป็นของแทนใจชิ้นสุดท้าย
ที่ปอทฤษฎีฝากไว้ให้ทุกคนได้นึกถึงความรักความห่วงใย
ที่มีให้กันเสมอมา ก่อนที่ร่างของเขาจะจากโลกนี้ไปชั่วนิรันดร์